ดูเรื่องที่พอให้ใจชื้นกันบ้างดีกว่า
นะครับ คุณพ่อกับคุณลูกคู่นี้อยู่ที่โคราชนี่
หายโควิดเรียบร้อยแล้ว
ลูกเนี่ยอายุสามขวบเป็นลูกสาว
จะให้ไปไหนล่ะเพราะว่าแม่ก็ติดโควิดแต่แม่อยู่กรุงเทพ

จะต้องนอนคนเดียวเนี่ยระเบียบพักไว้ก่อน
โรงพยาบาลที่โคราชนะฮะบอกลูกก็ติดลูกไปอยู่กับพ่อเลย

นอนดูดขวดนมเนี่ยแล้วก็เป็นพยาบาลตัวน้อยเห็นไหม
คอยเฝ้าไข้ดูแลคุณพ่อจับนู่นนี่นั่น
น่าเอ็นดูมากค่ะ โอ้โหวันนี้รักษาอาการกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูภาพนะฮะที่คุณพ่อคุณลูกคู่นี้
ได้นั่งรถกลับบ้านขนข้าวขนของกลับบ้านแล้วนี่ฮะ
พี่ไปส่งขึ้นรถกระบะ กลับไปส่งถึงบ้านเลยนะฮะ
คุณพ่ออายุสี่สิบสี่ครับลูกสาวนี่อายุสามขวบ
น้องปิ๊งปิ๊ง เพิ่งหายจากโควิดแต่ต้องกลับไปกักตัวต่อที่บ้านนะครับ
อยู่ที่หมู่สี่บ้านหนองกกตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอ
คือเราคุยกับคุณพ่อเนี่ยวีดีโอคอลไปคุยนะ
คุณพ่อบอกโอ้โหเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
คือติดเชื้อมาจากกรุงเทพติดทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูก
แต่ว่าภรรยาเนี่ยได้โรงพยาบาลได้เตียงก่อนที่กรุงเทพ
ทีนี้ลูกสาวก็ติดด้วย นะคุณหมอตัดสินใจให้ลูกสาวอยู่กับพ่อนี่แหละ ค่ะ
รักษาตัวอยู่สิบกว่าวันวันนี้หายนะครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่คุณพ่อได้คุยกับเรานะครับ
มันเป็นภาพที่ตอนที่น้องน้องเนี่ยอยู่ข้างกายเราอะตอนนั้นเรามีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ตอนนั้นผมรู้สึกเบลออยู่ครับไม่รู้เรื่องอะไรครับ แล้วรู้ไหมว่าลูกอยู่กับเรา ใช่ครับแต่มองเห็นลูกอยู่กับเราครับ ในช่วงความเป็นความตายของเรา ผมและที่ที่สุดในชีวิตครับ มองไปเห็นลูกนั่ง เออมองมองดูเราเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ แล้วก็โอ้โหแบบน้ำน้ำตาคลอเลยแหละครับ
แพทย์อนุชิตนิยมปัธมะ ท่านเป็นนายแพทย์
ชำนาญการพิเศษอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจของโรงพยาบาล
มหาราชนครราชศรีมานะฮะเป็นแพทย์เจ้าของไข้นะครับ
คุณหมอเจ้าของไข้บอกว่าทีแรกเนี่ยพ่อลูกคู่นี้อยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอขามทะเลสอก่อนอยู่ได้ห้าวันพ่ออาการหนักเชื้อลงปอดปอดอักเสบรุนแรงก็ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลมหาราช
นครราชศรีมาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ระดับ
ซิเจนก็ต่ำมากนะครับลูกสาวตอนนั้นสีเขียวนะความจริงลูกสาวสีเขียวนะ
ตัดสินใจให้อยู่กับคุณพ่อก็แล้วกัน
ระบงระเบียบเอาไว้ที่หลังนะครับให้ลูกได้อยู่กับพ่อไปก่อน
แล้วคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดูแล
นี่ฮะสุดท้ายวันนี้หายแล้ว เดี๋ยวไปกักตัวต่อที่บ้านอีกสิบสี่วัน
นี่ฮะรอคุณแม่หายเดี๋ยวคุณแม่ก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ครับ นะคะ คุณผู้ชมคะก็วันแม่แห่งชาติปี